หลายคนก็บอกว่าอยากรู้ซะเหลือเกิน
เรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่บอกว่ามันสามารถกู้ข้อมูลมาได้

ได้เห็นภาพหรือยังจะมีมาให้ดูไหมหรือยังไง ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยรองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นเลยนะ ครับ
แต่ตอนนี้คือสามารถกู้มาได้แน่

แล้วนักข่าวของเราเนี่ยไปได้ภาพมาภาพที่ได้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดอยู่ใกล้กับบ้านกำนันนกเลยดูหน่อยค่ะคืนวันนั้นหกกันยา
แล้วภาพเนี่ยไม่ได้แค่ภาพอย่างเดียวนะ
มีเสียงด้วยเสียงปืนลองฟังดูค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยิน

ของวันที่หกกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
กล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามจุดที่เกิดเหตุ

นะจุดแรกเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดอยู่ตรงข้ามแล้วคลิปจากกล้องวงจรปิดตัวแรกอย่าง
คุณผู้ชมเห็นค่ะคือเอาจริงนะเวลาในกล้องเนี่ย
มันเมื่อกี้คือเป็นสี่ทุ่มยี่สิบหกใช่ไหม

ครับส่วนอีกคลิปนึงค่ะคลิปที่สองจากกล้องอีกมุมหนึ่ง
เวลาที่จับได้เนี่ยคือสามทุ่มยี่สิบหกนาทีแต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวเลขบอกเวลานะคะ
อันนี้ก็ได้ยินเสียงปืนที่ดังออกมาจากบ้านกำนัน แล้วในกล้องตัวเดียวกันนี่แหละ
ตอนประมาณนักสามทุ่มครึ่งจะเห็นเลยเป็นแสงรถที่สะท้อนออกมาจากบ้านของกำนัน
ออกมาด้านนอกกระทบกับบ้านตรงข้ามพอหลังจากสิ้นเสียงปืนแล้ว
และหลังจากนั้นรถก็จะทยอยออกทยอยออกทยอยออกคาดว่าแสงของรถคันแรกเนี่ย
น่าจะเป็นในน่องแหละมือยิงคือยิงเสร็จแล้วหนีออกมานอกข้างนอกบ้านเลยนะคะ
ทีนี้ มีรายงานด้วยว่าที่บริเวณสำนักงานกำนันนกเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิด สิบสาม ตัว
ส่วนบริเวณรอบเนี่ยมีสิบหกตัว กล้อง อีกตัวหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมได้ดู
เขาบอกว่าจับภาพตอนที่ในเก่งคนงานคนงานของบ้านกำนันเนี่ย
จำได้ไหมชื่อเก่งคือคนที่เอาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ขี่รถกลับออกมาจากบ้านกำนัน แล้วบอกว่าไงอะ
คือตำรวจเอาปืนมาฝากเขาไว้ใช่ไหม เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
รอให้มีคนมาเอาปืนคืนก็ไม่มีใครเอามาสักทีเลยเอากลับไปบ้าน
หลังจากนั้นก็เอาไปฝังคืองานเนี่ยจัดขึ้นที่สำนักงานกำนันนก
ที่ทำการกำนัน ซึ่งจะอยู่คนละจุดกับบ้านของกำนันนก ค่ะ
แต่อยู่ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่หรอกครับมันจะลัดเลาะออกซอยกันไปได้
หลังเกิดเหตุแล้วมันมีรถวิ่งออกจากที่บ้านจัดงานเนี่ย
งานนั้นน่ะหลายต่อหลายคันเลย และนี่ก็คือรถของนายเก่งค่ะ
ที่เอามาพร้อมปืนบอกว่าอะไรนะไปใส่กระเป๋านมลูกไปฝังดินใช่ไหม
หลักฐานจากเซิร์ฟเวอร์อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญนะ
เพราะว่าตำรวจไปค้นเจอนั่นน่ะสามทุ่มกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในคลองหลังวัดตะก้อง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมอะค่ะในโบ๊ทในโบ๊ทเป็นใคร
เป็นพนักงานราชการเรือนจำกลางราชบุรีเป็นคนสนิทของกำนันนกนี่แหละ
แล้วเขาสารภาพว่าเป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์ทั้งสองชุดเนี่ย
เอาไปทิ้งน้ำห่างออกไปจากตรงนี้ประมาณสักสองโลค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะรองโจ๊กเนี่ยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าหลังจากสอบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ฐานคือกระทำความผิดแล้วถามว่าใครบ้างอะ
ก็นี่แหละที่พูดชื่อไปเมื่อกี้คาดว่าอาจจะเป็นในเก่ง
ในเก่งนี่คือเรื่องปืนแล้วก็ในโบ๊ทอันนี้เรื่องเซิร์ฟเวอร์
เอาไปทิ้งน้ำข้อหาทำลายหลักฐาน
ส่วนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาค
รายงานว่าสามารถกู้ข้อมูลวันเกิดเหตุได้
อันนี้มันต้องใช้ขั้นตอนตามกรอบเวลาด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าลักษณะของกล้องวงจรปิดต้องบอกว่ามันจะมีส่วนหนึ่งคือตัวกล้อง
อันนี้คือทำหน้าที่บันทึกภาพส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรล่ะ
บันทึกข้อมูลแล้วในนั้นเนี่ยมันจะแยกออกเป็นบอร์ดกับฮาร์ดดิสก์
บอร์ดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าโอเคถ้าเกิดว่าโดนน้ำแล้วแล้วกล้องมันเปิดอยู่
อันนี้ไฟมันก็จะช็อตแต่ฮาร์ดดิสเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
Memory ทุกอย่างมันจะบันทึกอยู่ในฮาร์ดดิสก์ข้อมูลต่างๆจะบันทึกอยู่ในนี้
หลังจากเกิดเหตุแน่นอนเขาต้องถอดกล้องออกมาก่อนแปลว่ามันปิดระบบแล้วแล้วค่อยเอามาทิ้งน้ำ
ดังนั้นฮาร์ดดิสต์นี้มันก็ยังเก็บข้อมูลได้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนหกตำรวจ ที่ให้การรองโจ๊กบอกนะผู้ต้องหาหกตำรวจทั้งหกตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ก็ให้การไม่เป็นไปตามจริงทั้งหมดพอเขาแยกสอบไง ตอนแรกเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกเลยว่าโกหก
แต่ว่าพอสอบไปสอบมาสุดท้ายก็คือยอมรับ แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีและถูกคุมตัวฝากขัง
ใช่ก็พออย่างที่บอกว่าพอแยกสอบแล้วพูดไม่ตรงกันหลักฐานชัดอีกก็ถูกออกหมายจับนะคะ
แต่เอ๊ะหลายคนก็นักข่าวก็ถามแหละรองโจ๊กคะสรุปแล้วไอ้โยงปมสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยเกี่ยวข้องด้วยไหม
อันนี้เนี่ยก็สั่งให้รื้อเลยนะเรื่องเครือข่ายธุรกิจ กำนันนกของลูกน้องของกำนันนกด้วย
แล้วก็ต้องไปไล่เลยตรวจสอบเส้นทางการเงินถ้าเกิดว่าไปพบว่าเข้าข่ายเรื่องฟอกเงินแน่นอนก็ต้องโดนยึดทรัพย์
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูตอนก่อนจะเข้าข่าวเที่ยงของเราหน่อยช่วงเกือบเกือบสิบเอ็ดโมง
ตอนที่ขบวนรถตู้ของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจทั้งหกรายเนี่ยมาถึงที่ศาลอาญาทุจริต ที่ภาคเจ็ด
ก็มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจคุ้มกันห้าคัน
พอมาถึงปั๊บเลี้ยวไปด้านหลังศาลก่อน
เพื่อที่จะให้ผู้ต้องหาเข้าห้องพิจารณาคดี
หรือว่าในห้องพิจารณาคดีซึ่งก็ต้องใช้เวลาสักพักนึงอะค่ะ
เพื่อที่หลังจากนี้ก็จะมีคำสั่งสารออกมาต่อไป
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็จะเห็นว่ามีสายตรวจรถจักรยานยนต์
ดูแลความปลอดภัยริมถนนโดยรอบศาลด้วยนะ

เพราะว่าในโลกออนไลน์เขามีการแชร์กันครับ
ขณะนี้มีสมาชิกกว่า สามพันแปดร้อย account

ก็จะเป็นการโพสต์แบบชื่นชมกำนันนก

เฝ้ารอให้กำนันนกนั้นได้รับการปล่อยตัวออกมาและมีกา
โพสต์บอกว่าคือไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามายุ่งในเรื่องกำนันนกนี้บางคนถึงขั้นว่าโพสต์บอกว่าเตรียมตัวจะไปชิงตัวผู้ต้องหาชิงตัวกำนันนกออกมาถึงขั้นนั้นเลยนะฮะแต่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผล
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วย
ในเรื่องนี้เองเนี่ยเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเองก็ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะบอกว่า
ประเด็นที่มีคนอ้างตัวว่าเป็นลูกน้องกำนันนกได้มีการโพสต์ในโซเชียลว่าจะมีการรวมตัวชิงตัวประกันเนี่ย
ในส่วนของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าทราบแล้วว่าเป็นใคร
แต่ยังไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิด แต่จะมี การเรียกตัวมาปรับทัศนคติ อ๋อเห รอ
และทำความเข้าใจบิ๊กโจ๊กบอกแบบนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็คือฮาบอก
จะเอาขั้นนั้นกันจริงเหรอเนี่ยเขาถูกออกหมายจับนะเขาเป็นผู้ต้องหานะ
แต่ว่าผิดถูกก็ไปว่ากันในกระบวนการทางศาล
ก็นี่ไงอย่างที่บอกว่าหนึ่งในโพสต์นั้นที่ที่ฉันก็ไปอ่านดูก็ตกใจนะ
ให้เวลาถึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงหมายถึงวันนี้ถ้าตำรวจยังไม่ปล่อยตัวกำนันนก
คนทั้งประเทศคอยดูข่าวใหญ่ในรอบร้อยปีได้เลยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับซุ้มกำนันนกแบบนี้
เอาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ในทางคดีอย่างที่บอกนะฮะว่าคดีเนี่ย อ๋อ
สำนวนหลักๆการเสียชีวิตของสารวัตรสิวอันนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกองปราบนะฮะค่ะ
ในขณะที่อีกสำนวนหนึ่งก็คือสำนวนที่ตำรวจเนี่ยปล่อยปละละเลยในการเกิดเหตุ
แล้วก็ปล่อยให้มีผู้ต้องหาหลบหนีมีการทำลายหลักฐาน
นั้นจะเป็นสำนวนขึ้นอยู่กับภูทรภาคเจ็ดนะ
แล้วตอนนี้ที่ออกหมายจับไปแล้วเนี่ยตำรวจมีหกนายด้วยกันที่ถูกออกหมายจับ
ส่วนพลเรือนก็คือชาวบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่ข้าราชการ
ตอนนี้เนี่ยก็เบื้องต้นก็มีในเก่ง แล้วก็ในโบ๊ท ค่ะ
โบ๊ทนี่เขาถูกให้ออกจากกรมราชธรรมแล้วใช่ไหมที่เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำก่อนหน้านี้
และจะมีเพิ่มอีกประมาณสักสามคน
ที่บอกว่าอาจจะเป็นคนล้างคราบเลือดที่บิ๊กโจ๊กเขาบอกรอติดตาม

จากเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะกลายเป็นว่าส่งมีการสั่ง
โดยเป็นการลงนามในคำสั่งค่ะโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสดำรงนะคะ
ก็สั่งย้ายพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
และพันธุ์ตำรวจเอกภูพลทัพเจริญภูมิกับการสพเมืองนครปฐม
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดโดยขาดจับตำแหน่งเดิม
โดยในระบุแถลงการฉบับนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็จะบอกไว้แบบนี้ว่า
หลังจากที่มีคำสั่งในการส่องสอบสวนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกนายค่ะ
จนกระทั่งนำไปสู่การออกหมายจับซึ่งมีตำรวจในสังกัดสภ.เมืองนครปฐม
มีภาพปรากฏด้วยในงานเลี้ยงของกำนันนกมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดนครปฐม
ทำให้ประชาชนนั้นอาจเชื่อว่าเกิดความสนิทสนมกัน
กับทางด้านของผู้ต้องหาสังคมขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเพื่อให้การสอบสวนคดีเกิดความโปร่งใสเป็นธรรม

จึงมีคำสั่งดังกล่าวออกมานั่นเองค่ะ

จำได้ไหมว่ามันมีภาพปรากฏออกมาว่า
เมื่อปีหกห้าวันเกิดเป็นคลิปวันเกิดของกำนันนก
พฤศจิกายนปีหกห้า คลิปนี้ใช่คุณ
แล้วมีภาพของท่านผู้การจังหวัดนครปฐม

แต่ท่านก็ชี้แจงแล้วบอกว่าท่านไปแค่ครั้งเดียวเอง

แต่ว่าสุดท้ายวันนี้มีคำสั่งเรื่องนี้ออกมา สั่งย้ายแล้วค่ะ
เปิดทางให้การตรวจสอบเรื่องนี้เป็นไปอย่างสะดวก
โปร่งใสเป็นธรรมที่สุดฮะ